คุณผู้ชมมาแล้วค่ะข่าวนี้ที่รอคอยนะคะ
คือเมื่อวานนี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
เอาฟิล์มเอ็กซาเรย์กระดูกหลังของลูก
ให้นักข่าวของเราดูโอ้โหคุณผู้ชมอยากให้เห็นภาพจริง
มันคดงอแบบเห็นชัดมากอย่างกับงูเลยนะคะ

มันชัดเจนมากว่านี่คือกระดูกสันหลังของลูกสาววัยสิบสี่ปี
แบกเป้ไปโรงเรียนหนักสักประมาณสิบกิโลค่ะ
แล้วน้องแบกมาเป็นปีตั้งแต่มหนึ่งยันมสาม
แบกแบบนี้ แล้วปรากฏว่ากระดูกมันก็คดแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเอาแบบนี้เบื้องต้นก่อน
คุณหมอตอนนี้ยังไม่ได้ระบุสาเหตุนะคะว่า
กระดูกที่มันคดงอเนี่ยมาจากเพราะน้องแบกเป้หนักไปเรียนเป็นสิบกิโล
คนที่ไปตรวจน้องเนี่ยเป็นกุมารแพทย์ไม่ได้เป็นคุณหมอกระดูก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอว่าที่สุดแล้วเนี่ยสาเหตุเกิดมาจากแบกเป้จริงหรือเปล่า
ที่มันเป็นประเด็นเนี่ยเพราะคุณแม่เนี่ยคาดการณ์เองว่าน้องกระดูกคดงอแบบนี้
เพราะว่าน้องแบกเป้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยนะคะ
บ่นกับคุณแม่ตั้งแต่มหนึ่งแล้วว่าปวดหลังเหลือเกินเนี่ยไปเรียนทีไรก็ปวด หลังเนี่ย เป้ไปเหมือนเดิมเพราะว่
เนี่ยคุณแม่ท่านนี้ก็ชื่อว่านางสุภาพดีบุญมีณชุมแพรนะคะ
นำภาพเมื่อสักครู่มาให้นักข่าวของเราดู
เป็นภาพ เอ็กซเรย์ปอดเป็นภาพเอ็กซเรย์กระดูกของน้องลูกสาวชื่อว่า
ปีเป็นนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่ารักษณะกระดูกเป็นยังไง
คุณแม่เล่าบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือ
ไม่ได้จะไปโรงพยาบาลเพื่อไปเอ็กซาเรย์กระดูกสันหลังนะ
ตอนนั้นน้องมีอาการไข้ตัวร้อนแล้วก็ไอ
ก็เลยพาน้องไปส่งโรงพยาบาลเอกชน

หมอก็ตรวจร่างกายตอนแรกไปพบกุมารแพทย์
คือน้องยังเป็นเด็กหมอก็ตรวจร่างกายไปเอ็กซาเรย์ปอด
ไปวัดไข้ปรากฏว่าผลเอ็กซาเรย์ปอดก็ปกติดีค่ะ
ส่วนไข้ที่เป็นก็เป็นไข้ธรรมดา
ตอนแรกคุณแม่บอกว่าเอ๊ะลูกสาวฉันเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ไข้เลือดออกมันกำลังระบาดเนี่ยนะคะ

ไปตรวจหลอดลมปรากฏว่าหลอดลมอักเสบ
คุณหมอก็รักษาไปตามอาการ
วันนั้นเนี่ยก็เอ็กซาเรย์เพิ่มเติม
ก็คือเนี่ยเอ็กซาเรย์ปอดถูกไหม
มันเห็นกระดูกสันหลังคดงอแบบนี้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวคุณหมอนัดอีกครั้งคือวันเสาร์นี้
เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านกระดูกนะคะ
ให้คุณหมอเฉพาะทางด้านกระดูกมาดูอีกครั้งว่า
สาเหตุจริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่
แต่คุณแม่บอกว่ามีการพูดคุยกับคุณหมอเบื้องต้น
ทราบบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณน้องเนี่ย
แบกกระเป๋าเป้ติดต่อกันเป็นเวลานาน
ส่วนตัวใช่ส่วนตัวก็เลยคิดว่า
น่าจะมาจากนี่แหละกระเป๋าเป้ที่น้องสะพายไปเรียนเนี่ย
มันหนักเพราะว่าลูกเนี่ยบ่นทุกวันเลยนะคะ
ตั้งแต่มหนึ่งยันมสามปวดหลังปวดไหล่ปวดคอ
แล้วให้คุณแม่นวดให้บ่อย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันใช่ว่ามาจากกระเป๋านักเรียนจริงหรือเปล่า
ที่แบกไปเนี่ยนะคะเดี๋ยววันเสาร์ต้องรออีกครั้ง
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องไปพบ
กับคุณหมอเฉพาะทางด้านกระดูกอีกครั้งหนึ่ง
คะ ที่เขาบ่นนะคะที่เขาบ่นมาตั้งแต่มหนึ่งก็คือ
สะพายกระเป๋าแล้วบ่นคือหนูปวดหลัง
หนูปวดหลังมากหนูไม่เรียนได้ไหม
คือหนูปวดหลังหนูทำไมต้อง
ทำไมหนูต้องได้มาแบกอะไรหนักแบบนี้ทุกวัน

แม่ก็ไม่ได้แม่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรแม่ก็มีแต่ปลอบใจว่า
เพื่อนคนอื่นเขาก็แบกเหมือนกันลูกอดทนเอา
อดทนเอาเรียนไปเดี๋ยวก็จบแล้ว

ไม่นึกว่ามันอาการมันจะแย่ขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้คุณแม่บอกว่าหลังจากที่ลูกสาวออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะได้หรือเปล่า อืมทีนี้คือก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะให้ไหม
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าอาการลูกมันก็หนักขึ้นนะ

ภาพด้วยหรืออาจจะหนักขึ้นถ้ามันเกิดหนักกว่านี้คือมันเป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
นายสุเทพชิตยวงศ์ค่ะเป็นเลขาธิการสพบอกว่า
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของแนวการปฏิบัติที่ชัดเจน
เรื่องของการแบกกระเป๋าน้ำหนักเยอะของนักเรียนบอกว่า
คือจริงแล้วมันก็มีกฎเกณฑ์นะว่าเด็กอายุเท่าไหร่
แบกไม่เกินเท่าไหร่และ ท่านบอกว่า นักเรียนเนี่ย
ควรที่จะแบกน้ำหนักของกระเป๋าไม่เกินสามกิโลกรัม
เพราะฉะนั้นก็เลยกำชับกำชาไปที่ผอโรงเรียนให้ความสำคัญ
กับการแนะนำเรื่องของการจัดตารางเรียนของเด็ก
ไม่ให้เด็กปล่อยประละเลยเรื่องของการจัดตารางเรียน
บางคนก็ขี้เกียจจัดหรืออาจจะไม่สะดวก
หรืออาจจะคิดว่าเอ๊ะ เล่มนู้นเล่มนี้ก็ต้องใช้
เอาล่ะแก้ปัญหาแบกมันไปหมดเลย
จะมีผู้ปกครองส่งมาถึงแม้ว่าสวทชี้แจงว่าห้ามแบกเกินสามกิโล
แต่น้ำหนักกระเป๋าเฉพาะน้ำหนักกระเป๋านะมันสองกิโลแล้ว
แล้ววิชาหนึ่งบางทีมันมีสามเล่มต้องเรียนหกวิชาต้องแบกกี่เล่มอะ
คือแล้วถามว่าที่บอกว่าออกกฎหมายห้ามแบกเกินสามกิโล
แล้วถ้าหนังสือมันหนักเกินแล้วเขาต้องแบกเนี่ยทำยังไงอะ
ใครต้องรับผิดชอบแปลว่าเด็กผิดเองใช่ไหมที่แบกเกินสามกิโล
แล้วโรงเรียนจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
ส่วนใหญ่ก็มีการเรียกร้องโรงเรียนต้องมีมาตรการดูแลเด็กให้มากกว่านี้
ล็อกเกอร์ดีไหมมีตู้ให้เก็บหนังสือดีไหมหรืออย่างไรก็ว่ากันไป
แต่เลขาสพทบอกแล้วว่าสามารถเปลี่ยนเป็นกระเป๋าลากได้นะ
อืมลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคุณผู้ชมก็ยังส่งมาต่อเนื่องเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ว่าควรจะมีการออกกฎระเบียบดูแลทำไมเด็กต้องมาแบกภาระตั้งแต่เด็กแบบนี้
คือแบกของหนักแบบนี้นะมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ